แต่ถ้าใครนะบอกว่าอยากไปต่อเรื่องราวของความเชื่อเรื่องของการเสี่ยงโชคบอกเลยว่ายังมีอีกนะคะจะพาไปร่วมงานบวงสรวงพระแม่บีบมวยผมนะคะพระแม่ธ รณีเนี่ยนะคะงานนี้บอกเลยว่าต้องจับตาให้ดีค่ะ โอ้
นี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห ห้ามกระพริบตาเลยแล้วคุณชิสา พระแม่ธรณีบีบมวยผมสวยงามมากจ
องค์นี้สวยนะนะคะโอ้แล้วให้ดูใกล้รายละเอียดต่างนี่นะคะงดงามมาก
นี่แหละค่ะเขาก็เลยจัดพิธีบวงสวงพระแม่ธรณีบีบมวยผมขึ้น
ที่วัดตะครอลาศอำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์

บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะมีการจัดเครื่องบายสี
มีการนำข้าวทิพย์ก็คือข้าวสวยร้อน
ราดด้วยน้ำอ้อยเนี่ยมาร่วมในพิธีอย่างที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้
ซึ่งเรานี่นะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับหนึ่งในนางรำที่มาร่วมในพิธีนี้
ก็คือนางสาวสุภาวดีนาคีเพศนะคะเธอคนนี้ค่ะบอกว่า
สวยยิ้มสวยนาคีเท่ชื่อดีชื่อดี
ชื่อดีรำก็สวยนะคะแล้วก็ยังมีความฝันแปลกด้วย

ทางเจ้าอาวาสก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะคะก็เลยเป็นที่มาของการจัดพิธีนี้ขึ้นมา
แต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านสนใจเป็นพิเศษเนี่ย
นอกจากพระแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วนั่นก็คือ
คือ ทูบเสี่ยงทายนี่แหละค่ะ ไม่ต้องมีหลายอันเลย

เออมาเป็นแบบเลขคู่เลขคู่เรียงกันสามตัวสวยงาม

อยู่ดีๆก็เก่งเลข

แล้วไม่ใช่แค่ทูปเสี่ยงทายนะ

เปลือกส้มมันมีร่องรอยลวดลายแปลก

เข้าใจนะเปลือกส้มมันจะมีลวดลายมันอยู่แหละ แต่ละ ใช่

โอ้มันค่อนข้างแบบมากระจุกกันอยู่
ตรงนี้ปกติมันจะแบบทั้งผลถูกไหม
ก็คิดกันไปต่างนานาเดี๋ยวรอลุ้นเอาแล้วกัน